อันนี้เป็นความคิดเห็นนะ

เนี่ยเดี๋ยวดูกันแต่ที่แน่ๆวันที่ห้ากับวันที่แปด
ครับแข่งขันนะครับก็วันที่ห้ามิถุนายนนะครับโปรแกรมในบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
คือซาวเจอกับทางอินเดียแล้วก็ ทุ่มสี่สิบห้าเชียร์กันห้ามพลาดเลยไทยเจอ กับเวียดนามนะครับ นี่ ค่ะ
แล้วก็โปรแกรมวันที่ แปด มิถุนายนผู้ชนะนะครับก็จะเล่นในนัดชิงทุ่ม
ผู้แพ้จะเล่นนัดชิงที่สามในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
ทั้งหมดติดตามได้นะครับถ้าใครไม่ได้ไปที่บุรีรัมย์ก็เปิดหน้าจอ